ผมพาคุณผู้ชมไปดูนี่พนักงานส่งพัสดุอารมณ์ดี
แถมยังเป็นสายแดนซ์อีกนะฮะ ค่ะ

ยืนงงอยู่นี่ไง เออหรือพี่จะเต้นให้หมดเพลงก่อนเนี่ย
สายหน้าสายหลังเด้งไปเด้งมาเนี่ยนะฮะ
เป็นนุ่มส่งพัสดุที่อำเภอลำทัพจังหวัดกระบี่
แล้วก็การจะไปส่งพัสดุแต่ละที

เพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับคนรับพัสดุด้วย
น้องกางเกงแดงคนนี้ก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็ดูพี่ครับ
ผมต้องดูพี่เต้นจนจบเลยไหมครับ
เห็นแบบนี้แล้วอยากรู้ว่าคุณสืบสกุลมีลูกค้าคนไหนไหม
ที่แบบพอเห็นพี่เขาเต้นมาใช่ไหมเอาฉันประชันด้วยเต้นด้วยซะเลย นี่

รับพัสดุไปก็เต้นตามกันไปนะครับ
แล้วก็มีการถ่ายคลิปไว้แบบนี้ก็เป็นลีลาของเขานะฮะ
เป็นลีลาส่วนตัวที่เรียกเสียงหาให้กับคนรับพัสดุ
แล้วก็คนที่ดูในโลกโซเชียลด้วยนะฮะ
แต่ว่ามีคนแซวกันว่าส่งแบบนี้สงสัย
ทั้งวันน่าจะส่งได้แค่สามพัสดุเท่านั้นเอง

กว่าจะเต้นเสร็จก็ผ่านไปแล้วเป็นสิบนาที
วันหนึ่งก็เลยส่งได้น้อยอันนี้แซวเล่น
แต่เชื่อว่าลูกค้าทุกคนที่มารับพัสดุนี้มีรอยยิ้มแน่นอน
เขาคงดูแล้วล่ะว่าอารมณ์ของคนรับพัสดุเป็นยังไง
หรือถ้าเกิดคนรับพัสดุหน้าบึ้งมาตอนแรก

เป็นสีสันข่าวให้ดูกันนะฮะ ใช่ค่ะ